พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดจันทบุรีนะคะตำรวจไปล้อมจับเสือหยิ่งค่ะ
เสือหญิงเป็นฉายาของเขานะคะเขาเป็นผู้ต้องหาคดีครั้งเก่าหลายคดีเลย
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับแล้วเขาหนีคดีอยู่แต่ละคดีเนี่ยโอ้โหรวมกันค่ะ
ผู้อื่นพยายามฆ่าพอตำรวจไปล้อมเนี่ยค่ะยิงใส่ตำรวจด้วยนะคะ
แต่สุดท้ายถูกรวบตัวเอาไว้ได้ค่ะ
สุดท้ายจับกลุ่มตัวเสือหญิงเอาไว้ได้ค่ะ
มิ้วอยากให้คุณผู้ชมดูภาพข่าวนี้ดีนะคะ
ดูการศักดิ์ของเสือหญิงดูการใส่พระเครื่องดูอะไรหลายอย่างโอ้โห
คือชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรภาคสองค่ะ
จับกลุ่มนายสาคอนสาราพิรมหรือเสือหญิงนะคะ
ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีครั้งเก่า
จับที่บ้านพักริมถนนสุขุมวิทย์อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
หนีมากบดันอยู่ที่นี่ค่ะตำรวจปิดล้อม
สุดท้ายเสือหญิงหญิงไม่ไหวและต้องยอมจำนวนวางปืนและมอบตัว
ทีนี้อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมให้สังเกตลักษณะของเสือหญิงนิดหนึ่ง
เขาใส่เสื้อยันหนังเหนียวเห็นไหม

สักเหมือนแบบเหมือนมีปืนเหน็บเอวอยู่ตลอดเวลาแต่นี่คือรอยสักค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องจับถอดเสื้อยันออกนะคะ
ไม่ต้องใส่แล้วค่ะเสื้อยันนะคะเจ้าหน้าที่เข้าไปค้นบ้าน
ของกลางเป็นปืนสองกระบอกปืนลูกซองยาวดัดแปลงหนึ่งกระบอก
อาวุธปืนลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
กระสุนปืนลูกซองสี่นัด มีหัวกระสุนปลอกกระสุนตกอยู่ด้วยนะคะที่หน้ารถ
คือก่อนหน้านี้ค่ะชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรภาคสองมาปิดล้อมที่บ้าน
เพราะว่าสืบทราบมาว่าเสือหญิงมากบดานอยู่ที่บ้านเช่าตรงนี้
ตอนที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าจับกลุ่มอย่างที่มิ้วบอกว่าเสือหญิงยิงใส่เจ้าหน้าที่
คือยิงปืนลูกซองสวนออกมาหนึ่งนัดนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องยิงโต้เข้าไป
ไปโดนรถเก๋งที่จอดอยู่ได้รับความเสียหาย
ข้างประตูมีรูกระสุนเจาะหลายนัดปิดการจราจรถนนตรงนั้นเลย
ใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะพอเสือหญิงถูกจับ
ไม่รู้เลยว่าตัวเองมีหมายจับมาก่อน
ไม่เคยฆ่าใครเลยจริง
ตอนตำรวจบุกมาเนี่ยหลับอยู่

หลับอยู่ไม่รู้ว่าใครไม่รู้ว่าเป็นตำรวจ
ไม่รู้ใครมาเลยยิงสวนออกมาก่อนเลย
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหาว่ายิงผมหลับอยู่
แล้วไม่รู้ใครมาเลยยิงมาก่อนไม่รู้ว่าเป็นตำรวจอย่างนี้เหรอคะ
ยิงสวนออกมานัดหนึ่งบอกไม่รู้ว่าเป็นตำรวจ ผมนอนอยู่ครับนอนอยู่นี่ครับ อ๋อนอนอยู่ที่นี่มีตำรวจ
เข้ามาล้อมจับอย่างเงี้ย ไม่รู้ผมนอนหลับครับตื่นมาได้ยินเสียงปืนผมก็เลย เอาอาวุธมาต่อสู้สู้ไหมตอนแรกสู้ไหม เราสู้ไหม อ๋อเห็นว่าเขามีปืนสองกระบอก ผมได้ยินเสียงปืนก่อนครับ ไม่รู้ว่าคนร้ายหรือ อะไรครับ ครับผมผมหลับอยู่ เห็นว่ามีปืนสองกระบอก
เจ้าของห้องเช่าตรงนี้ค่ะป้าแขกอายุหกสิบสองนะคะบอกว่า
เสือหญิงมาเช่าอยู่ได้สักประมาณสี่เดือน
ไม่รู้จริงว่าเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าคนตาย
ตอนเกิดเหตุก็ตกใจนะเพราะว่าได้ยินเสียงปืนด้วยอะค่ะ

เขามาอยู่บ้านเราสี่เดือนแล้วเขามีพฤติกรรมอะไรน่ากลัวไหมอ๋อ

เรียบร้อยมากอ๋อแล้วเรารู้วันนี้เราตกใจไหม
ก็ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
เราให้เขาเช่าเนอะเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรมา
เพราะตอนมาเนี่ยเขาให้เมียเขามาคนคนเดียว
เมียมาติดต่อขอเช่าเขาก็อยู่ปกติเหมือนคน
ทั่วไป ทั่วไปค่ะเช้าไปทำ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่มีพฤติกรรม
นี่ไงอย่างที่ป้าแขกบอกคือรู้หน้าไม่รู้ใจจริงเนาะพี่อุ๋ยเนาะ
ดูเป็นคนดีจิตใจดีไปทำงานยิ้มแย้มปกติ
แต่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะมาดูหน่อยว่าเขามีคดีค้างเก่าอะไรอยู่บ้าง
พลตำรวจรีพดุงศักดิ์รักษาสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีบอกว่า
ชุดปฏิบัติการพิเศษจากตำรวจภูทรภาคสอง
ได้ปฏิบัติตามหมายจับของศาลจังหวัดตราดปี สองพัน
คดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยผิดกฎหมาย
พาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านโดยใช้เหตุและร่วมกันบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
นี่ค่ะข้อหาของเสือหญิง
ก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำนะคะแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ